ชมเอ่ยชมงามอารามแท้และตะลึง
ปังปังไม่ไหวแล้วจ้ะแม่
เห็นแต่ละชุดของน้องเขื่อนพัทรดันัย
เป็นต้องร้องอู้ว้าวมันปังจริงปังจัง
เหมือนเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ยังไงอย่างนั้นล่ะค่ะ
ชุดสไตล์หวานหวานสีชมพูอ่องต่อง
ก็เอาอยู่ เอาอยู่ที่แปลว่าเอาอยู่จริงอะจ๊ะ
หรือว่าจะเป็นไอ้เต้านอนก้อนเมฆสีฟ้าสดใส

ถึงขั้นกางปีกบินกันพลึบพลับเลยนะคะเนี่ย
และต่อให้จะแต่งหน้าแต่งตาลงเมคอัพแน่นขนาดไหน
ก็ไม่จมไม่หายฟาดแฟชั่นแบบเวอร์วัง
สวยทะลุมิติไปเลย
โอ้โห นี่ยังไม่รวมไฮไลท์ที่ปล่อยผมหน้าอีกนะจ๊ะเนี่ย

ต้องลงหัวแล้วล่ะจ้า
เจาะแจ๊ริมจอ